หลังจากที่โตโนภาคินนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังไหว้ข้ามโขงสำเร็จนะฮะ
เงินบริจาคในการช่วยเหลือโรงพยาบาลเกือบจะร้อยล้านแล้ว
แต่ยังเปิดรับบริจาคอยู่นะคะจนสิ้นเดือน
นี่ล่าสุดสสเต้มงคลกิจนะฮะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ประกาศบอกขอว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
คราวนี้แบบไม่ต้องมีท่งมีทุ่นไม่ต้องมีอะไรช่วยเดี๋ยวคนเดียวตัวคนเดียวเลย
กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวและตั้งเป้าอยากได้ยอดเงินบริจาคสามร้อยล้านบาท
จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
วันแรกสองร้อยเมตร พักสามครั้ง

แต่แม่น้ำเจ้าพญาน่าจะว่ายง่ายกว่านี้เพราะว่าน้ำมันไหล

นี่เป็นคำตอบของสสเต้มงคลกิจนะฮะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะครับ
สระว่ายน้ำของหมู่บ้านตัวเองนะฮะ

บอกขอซ้อมว่ายน้ำหน่อยระยะทางไปกลับสี่ร้อยเมตร
เพื่อฟิตร่างกายไปไหว้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
จะหาเงินรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

สสเต้บอกว่าตอนนี้หลายจังหวัด

แคลนอาหารขาดแคลนน้ำดื่ม

เพราะส่วนราชการมีงบจำกัด

ที่ต้องเผชิญกับปัญหาอุทธกภัยมายาวนาน

จากน้ำท่วมขังมานาน สามสี่ เดือนแล้ว

ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะ

ตั้งใจจะลงว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา

คือจากบริเวณสำนักงานกรมเจ้าท่า
แขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ในกรุงเทพ

ก็เหมือนกับที่โตโน่ไหว้ตามน้ำ

ตั้งเป้ายอดเงินบริจาคต้องได้อย่างน้อย

จะให้ผู้บริจาคโอนเงินไปที่

ไม่ต้องผ่านบัญชีของคุณมงคลกิจ

เพื่อขออนุญาตทำกิจกรรมนี้
เพราะตอนนี้เนี่ยมันเข้าเงื่อนไข

วาระสภา ยี่สิบสี่ มีนาคมปีหน้านะครับ
ขอทางกรกตก่อนแล้วก็ทำหนังสือขออนุญาต
ไปยังกรมเจ้าท่าแล้วเพื่อขอใช้น่านน้ำด้วยนะฮะ
เพราะมันมีกฎหมายกำหนดอยู่สสเต้ยังฝากไปถึง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อให้แสดงความจริงใจในการช่วยเหลือชาวบ้านด้วย
ด้วยวิธีการกำหนดวันยุบสภาล่วงหน้าให้ชัดเจน
เพื่อเปิดช่องให้พักการเมืองหรือว่าสอสอเนี่ย

เพราะตอนนี้เขาเดือดร้อนจากน้ำท่วมกัน
ทุกข์ได้ยากสี่ล้านคนเนี่ย ประกาศ พรุ่งนี้ว่าจะยุบสภาวันที่ยี่สิบมีนาสองห้าหกหก ทุกคนทำได้หมดเลยบริจาคทำได้หมดเลย ต้องประกาศเป็นสัจจาบันแล้วผมจะยุบสภาวันนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำเรื่อง อ่าประกาศพรุ่งนี้เลย ว่ายุบสภาครับ อืม
ถึงกกตก่อนแล้ววันพุธอาจจะไปยื่นหนังสือที่ทำนะทำเนียบรัฐบาล ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศไปเลยว่ายุบสภาวันไหน ก็ปฏิเสธไม่
พอคุณมงคลกิจประกาศจะทำกิจกรรมนี้ออกไปเนี่ย

นี่สสเต้นี่ก็มีทั้งคนให้กำลังใจ
ทั้งคนเข้ามาแซะอะไรก็เยอะนะฮะ
คุณแท็กพระรันยูนักแสดงหนุ่มชื่อดังนะครับ

ถ้าพี่ไหว้ผมก็พร้อมเก็บ
อ่า ไม่รู้ว่าพร้อมเก็บอะไรนะ
นี่บอกได้ข่าวพี่เต้
รามเจ็ดจะไหว้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา

ถ้าพี่ไหว้ผมก็พร้อมเก็บ

สสเต้ออกมาโต้เลยนะฮะ
บอกแพ็คน้องยังหนุ่มแข็งแรงกล้ามเป็นมัด
แน่จริงมาว่ายน้ำข้างพี่ได้

และบอกว่าเขาทำประกันชีวิต

นี่ปลผมทำประกันให้เมียและลูกแล้ว
คุณแท็กก็โพสต์ตอบกลับเลยนะฮะ
บอกที่โพสต์ไปก่อนหน้าเนี่ยเป็นเรื่องตลก
คุยกับสสเต้แล้วแซวกันขำ
แต่เรื่องผ้าเนี่ยพร้อมแล้วนะ

เวลาแบบขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาเช็ด
ให้ตัวแห้งผมแห้ง
ท่ามกลางกระแสดราม่าตรงนี้นะฮะ
แต่ยอดเงินบริจาคสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลนครพนมแล้วก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วง
ฝั่งสปลาวอันนี้มาทางคุณโตโน่แล้วนะ
ล่าสุดนะครับสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมายอดอยู่ที่ หกสิบแปดล้าน
กับอีกแปดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสองบาท
มีผู้ร่วมบริจาค สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ซึ่งยังเปิดรับบริจาคถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวของพี่เต้เขาจะไหว้แปดพฤศจิกายน

ใกล้ช่วงเวลาลอยกระทงนี่ต้นเดือนพฤศจิกายน